คนที่เขาเป็นคนเก็บของเก่านะคะ

ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบแหละ

กู้ภัยมูลนิธิสว่างเมตตาธรรมสถาน
ได้รับแจ้งเหตุค่ะว่าพบเด็กทารกแรกเกิด

ที่บ้านหนองปริงหมู่สามตำบลหนองบัวสาลา
อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมา
ที่เกิดเหตุนั้นพบนายศักดิ์สิทธิ์
ศรีเจริญพรพาณิชย์อายุห้าสิบสามปี

แล้วก็เป็นคนที่มาพบเด็กน้อยคนนี้ด้วยนะคะ
จากการสอบถามผู้พบเห็นเขาบอกว่า
เมื่อคืนเวลาสักประมาณเที่ยงคืน
กำลังจะไปหาของเก่ามาขายนี่แหละค่ะ
เดินอยู่ได้ยินเสียงคล้ายเหมือนเด็กร้อง

ไปพบกล่องโฟมสีขาววางอยู่ข้างถังขยะ

ข้างในเนี่ยนะคะมีกระเป๋าลายสก๊อตสีน้ำตาล

พบเด็กแรกเกิดกำลังร้องเสียงดังค่ะ

แต่ก็ตั้งสติได้โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่ง
โทรหาตำรวจเลยให้มาตรวจสอบที่เกิดเหตุ

ก็พบว่าเด็กทารกน้อยนี้นะคะ

สภาพผ้าที่ห่อตัวเด็กก็ยังเปียกฝน

ก็คิดว่าน่าจะมาจากฝนที่ตกลงมาก่อนหน้านี้
ตรวจสอบกระเป๋าที่ใช้ใส่เด็กก็พบเศษผ้าอ้อมมีเสื้อแขนยาวสีฟ้าสกรีนหมายเลขเก้ามีเสื้อผู้หญิงสีขาวลายหัวใจสีแดงอยู่ในกระเป๋าและมีขวดนมแต่ไม่มีจดหมายหรือข้อความใดๆเขียนเอาไว้ด้วย ก็ไม่ทราบอะค่ะว่าถูกทิ้งไว้ตั้งแต่ตอนไหนเมื่อไหร่แต่ตอนค่ะ นี้ทางเจ้าหน้าที่ก็นำเด็กไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลมหาราชนคร
ศรีมาเพื่อที่จะตรวจพิสูจน์ต่อไปแล้วนะคะ